คุณผู้ชมมาดูที่นี่หน่อยค่ะที่ลำปาง

เด็กโรงเรียนนี้ติดกัญชากันงอมแงม
หลังจากที่เขาปลดล็อกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันกลายมาเป็นข่าวตลอดเลยเพราะ
เด็กเอากัญชามาขายกันในโรงเรียน
แล้วถามว่าคุณครูไม่เห็นเหรอคุณครูไม่รู้เรื่องเหรอ
ว่าคุณครูเนี่ยปล่อยประละเลยเขาก็เลยมาร้องแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้ปกครองในโรงเรียนห้างฉัดวิทยา
ที่อำเภอห้างฉัดโอ้โหโรงเรียนนี้ดังคุณ

บอกว่าตอนนี้นะเด็กติดกัญชาติดเยอะ
แล้วเวลามาเข้าเรียนเนี่ยก็มีอาการไงง่วงเหงาหาวนอน
ไม่ไหวจะเรียนต่อนั่งอยู่ก็หลับ
ล่ะเด็กอะไปเสพกัญชาเด็กติดกัญชาแล้วครูก็ปล่อยให้มีการขายกัญชาในโรงเรียนเนี่ย

เพราะว่าอะไรเราไปถามทางผอโรงเรียนห้างฉัดวิทยาเลยค่ะ
ผอใจชาย ซึ่งผอใจชายปุณพงศ์เนี่ยนะคะบอกว่า
ก็ข่าวที่บอกว่ามีนักเรียนมาลักลอบขายกัญชาให้เพื่อนเนี่ย
จริง ผออยู่ชั้นไหนน้องผู้หญิงผู้ชายยังไงคะ
ผอบอกว่าเป็นน้องผู้หญิงชั้นมหกนะ
แล้วเคยแจ้งทางผู้ปกครองของเด็กแล้ว
เคยแจ้งตำรวจที่สพห้างฉัดแล้ว

แต่เด็กคนนี้ยังแอบค่ะ
แอบเอากัญชาแห้งมาขายในโรงเรียนแล้วก็โดนจับได้
ทีนี้ พอข่าวมันออกไปเนี่ย
ถ้าลูกคุณเรียนอยู่โรงเรียนนี้คุณจะรู้สึกยังไง
คุณก็ต้องรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมโรงเรียนถึงไม่มีแนวทาง
ไม่มีมาตรการในการป้องกัน

ดังนั้นตอนนี้ทางโรงเรียนเองเขาก็บอกเลยนะ
ว่าโรงเรียนตรวจเข้มเลยตรวจเด็กห้าร้อยกว่าคน
แปลว่าตอนเช้าเด็กมาโรงเรียน
จะมีครูเวรยืนอยู่ประจำหน้าประตูโรงเรียนนะนะ
แล้วเด็กทุกคนมาถึงเปิดเปิดตรวจกระเป๋าซิ
ช่องนั้นเก็บอะไรช่องนี้เก็บอะไร
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองมาส่ง
ปกติเนี่ยบางทีเขาจะเข้ามาในโรงเรียนได้ใช่ไหม
เอาลูกหลานเข้ามามาส่งในโรงเรียน

แต่นี่กลายเป็นว่าให้จอดข้างนอกค่ะ
แล้วเด็กคนเดิมถามว่า
อ้าวแล้วน้องคนเดิมยังมีการแอบเอากัญชามาขายอีกไหม

มีแต่รอบนี้ไม่ได้เอากัญชาแห้งแล้วนะ
เขาเอาเป็นรูปแบบน้ำ
เอาน้ำต้มเอาน้ำมาขาย
โอ้โหโรงเรียนบอกว่านี่ให้โอกาสเด็กกลับตัวแล้วนะ
ให้โอกาสเด็กในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ
ผู้ปกครองบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวขอรับผิดชอบเอง
เอาลูกฉันออกจากโรงเรียนนี้ขอย้าย

แต่ผู้ปกครองหลายคนก็ไม่สบายใจค่ะ
ว่าถ้าเกิดมาตรการแบบนี้เด็กยังแอบเอามาได้อีก

จะได้ไม่กลายมาเป็นปัญหาแบบนี้อีก
อันนี้มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ

มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อเด็กมากเลยนะคะ